คุณผู้ชมคะเก้าโมงยี่สิบหกนาทีแล้วค่ะ
ตอนนี้ช่วงสายบางคนบอกว่าโอ๊ยง่วงเหลือเกิน
อยากจิบกาแฟอยากดื่มกาแฟให้ตื่นซะหน่อยนี่ง่วงกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วพอเห็น เกริ่นมาแบบนี้ดิฉันแหมอยากดูแล้วว่ามัน ตื่นเร็วเหลือเกินหนุ่มๆค่ะ
ดูรายการอยู่ตอนนี้รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ

ถ้าเกิดมีคนชวนให้ดื่มกาแฟและแต่งตัวแบบนี้
จะตาตื่นไหมไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เจเน่ก็อยู่ที่ร้านนีน่าคอฟฟี่นะคะ อยู่ตรงเส้นสามสามหนึ่งนะคะ
ตรงมาทางแยกเจได้เลยนะคะสัตหีบขอบอกว่า coffee ที่นี่อร่อยมาก
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เค้กที่นี่ก็สุดยอดมากเลยจริงๆ
คือมันฟินมากอะค่ะบรรยากาศก็ฟินและอีกอย่างหนึ่งนะคะ
มุมถ่ายรูปก็สวยมากแสงสีเสียงสวยมากมากร้านน่ารักนะคะ
ตอนนี้ก็ ได้อิ่มไปแล้วนะคะเยอะมากขนมที่นี่อร่อยจริงๆนะคะ
คุณผู้ชม ได้ดูแล้วอันนี้ที่เราต้องเบลอไว้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนฟ้านั่นน่ะคือผ้ากันเปื้อน
เขาใส่ชั้นในเขามีกางเกงในแต่ไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลย
ผูกผ้ากันเปื้อนแบบนี้แล้วดูท่าสิคะยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง
แล้วเอามือปิดที่หน้าอกก็บรรยายสรรพคุณไปแล้วค่ะ
กาแฟร้านนี้มันดีมันเด็ดยังไงไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะ
ชวนให้คนไปดื่มกาแฟ ร้านอยู่ที่สัตหีบชนบุรีนะคะ
พอไลฟ์แบบนี้แล้วเนี่ยลูกค้าไปกันที่ร้านนี้เนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าต้องการไปอุดหนุนกาแฟคิดว่าจะได้เจอนางแบบ
จะได้เจอเน็ตไอดอลคนนี้แต่หลายคนนะก็วิพากษ์วิจารณ์
บอกว่ากลยุทธ์ทางการตลาดจะทำอะไรก็ได้
แต่มันควรอยู่บนศิลธรรมอันดีไหมมันควรที่จะเหมาะสมไหม
ไม่ควรให้สาวนุ่งน้อยห่มน้อยมาโปรโมทร้านแบบนี้

ไม่ใช่จะไปตามกินกาแฟหรือไปหานางแบบนี้นะ

แล้วก็พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เจอค่ะ
ร้านกาแฟอยู่ในคลิปที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบชนบุรีไม่
เจอนางแบบ อย่างที่คุณมรดีถาม หลายคนก็ตามไปเหมือนกันแต่ก็ไม่เจอ แต่มีลูกค้าเนี่ยมาเพื่อที่จะซื้อเค้กซื้อกาแฟเพียบเลยนะ ไป อ๋ออ๋อค่ะ
เจอกับเจ้าของร้านแทนค่ะเจ้าของร้านเป็นผู้ชายไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อน

คุณดูคุณดูคนลูกค้าในร้านสิ
เออทีนี้เจ้าของร้านเนี่ยคือคุณประสงค์สุขกร
ก็ชี้แจงให้ฟังบอกว่าผู้หญิงที่เห็นในคลิปเป็นนางแบบ
เขาไปถ่ายแฟชั่นที่ช่องสมสาร
แล้วก็แวะมาดื่มกาแฟที่ร้าน
พอมาเห็นก็อ้าวพี่ทำไมร้านพี่เงียบจังล่ะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวหนูช่วยโปรโมทให้
พอคลิปออกไปเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นการกระตุ้น
เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีเลย
ทางเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่อยากให้คิดว่าเป็นภาพลามกอนาจารย์
ให้เป็นภาพเซ็กซี่จะดีกว่าฟังเจ้าของร้านพูดค่ะค่ะ
พอเขาไลฟ์เสร็จเขาก็ลงปุ๊บ มันก็วิ่ง โซเชียลนะปังปังปังปังปังปังไป

ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันอนาจารหรืออะไรเท่าไหร่ไม่จริงๆคำว่าอนาจารมันไม่มีหรอกนะฮะเราเราดูเรื่องของรูปเซ็กซี่รูปอะไรนี้เป็นเรื่องปกติ
นะครับอนาจารคืออะไรคือมันก็มีมาตรฐานมันอยู่ใช่ไหมต้องโป๊ต้องเปลือย
ซึ่งนี่มันไม่ใช่ก็คือมันเป็นเรื่องของโซเชียลแหละแต่ว่าอย่างว่า จุดประสงค์เราไม่ได้ต้องการ เราต้องการ
ให้ลูกค้ามารู้ว่าร้านกาแฟเรามีดี
ร้านกาแฟเราอร่อยร้านกาแฟเราดีกว่าร้านกาแฟแฟรนไชส์อันนี้ไม่ใช่แฟรนไชส์
คนไปเดินที่ร้านถามเลยไหนน้องอยู่ไหนไหนน้อง

คือจะบอกว่าภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้น
คือไปแล้วก็ไม่เจอไง
แล้วก็นี่แหละพอเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ
เราก็เลยต้องไปถามกับทางด้านตำรวจที่พลูตาหลวง

เจ้าของร้านคนนี้จะเข้ามาพร้อมกับผู้หญิงที่ปรากฏในคลิป
เพราะว่าพอคลิปเผยแพร่ไปสังคมออนไลน์มันไปเร็วไง
ตำรวจก็ติดต่อไปยังร้านแบบเร็วเหมือนกันนะ

ส่งต่อเลยแชร์ภาพกันอย่างรวดเร็ว
แล้วก็การทำแบบนี้ตำรวจบอกว่าถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สร้างสรรค์
เบื้องต้นผิดนะคะผิดพรบคอมพิวเตอร์
เพราะว่ามีการอัปโหลดคลิปหรือว่ารูปภาพที่ส่อไปในทางลามกอนาจารล่อแหลม
โชว์ก้นเห็นเนินอกแบบนี้เนี่ย
แหม อยากฟังความรู้สึกคุณผู้ชมเหลือเกินนะ
ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงนะคะ
ค่ะแต่ว่าได้รับความสนใจล่ะ
ก็คือหากันไปในกระแสโซเชียลแต่ว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อันนี้ทางสังคมก็จะเป็นผู้ตัดสินเองด้วยเหมือนกันนะคะ